ปราศจากน้ำตาลน่ะดีนะขอให้เชื่อละกัน

คุณผู้ชมปราศจากน้ำตาลกันหรือยังคะ

จะชวนคุณผู้ชมมาดูแลสุขภาพกันค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้หลายหลายบริษัทจัดฤดูการตรวจสุขภาพใช่ไหมคะที่บริษัทดิฉันก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
จากเรื่องของการตรวจสอบสภาพอากาศแล้วการดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกินก็สำคัญเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้
รู้ก่อนร้อนหนาวจะบอกเลยว่าช่วงนี้ระยะนี้วันนี้
ไปจนถึงปลายสัปดาห์นี้นะคะเตรียมรับมือกับฝนเลย
เห็นไหมคะที่ฉันก็เสียงเปลี่ยนนะรับกระแสอินเทนฝนตกเหมือนกัน
จะบอกว่าช่วงนี้นะคะบริเวณตอนกลางจนไปถึงตอนบนของประเทศ
จะมีฝนตกชุกตกหนาแน่นกันหน่อยค่ะโดยเฉพาะบริเวณแถบตอนบนของประเทศนะคะ
ก็คือภาคเหนือนะคะไล่ไปจนถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
จะมีกลุ่มฝนปกคลุมหนาแน่นเลยแต่ว่าภาคใต้ก็เช่นเดียวกัน
ฝนตกหนักลมแรงไม่แพ้กันเลยนะคะปัจจัยก็มาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มีกำลังแรงขึ้นนะคะส่งผลทำให้ภาคใต้ทั้งแถบรวมไปถึงบริเวณอ่าวไทย
และอันดามันนั้นมีคลื่นลมในทะเลสูงด้วยภาพรวมวันนี้ฝนตกร้อยละหกสิบถึงร้อยละเจ็ดสิบนะคะ
เหนือภาคอีสานยังคงอยู่ในพื้นที่ที่มีฝนตกหนักฝนตกชุก
แล้วก็มีเมฆมากด้วยนะคะซึ่งสิ่งที่ต้องตามมาก็คือเรื่องของน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่ม
บริเวณที่มีความเสี่ยงนะคะประชาชนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางวันนี้ฝนฟ้าขนองตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
กระจายกันไปทั่วทั้งภูมิภาคนะคะส่วนภาคตะวันออกค่ะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่คลื่นสูงสองเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ภาคใต้ตอนบนมีคลื่นสูงหน่อยค่ะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองค่ะจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่เป็นพื้นที่ที่จะมีความเสี่ยงฝนตกหนัก
ก็ตามเตรียมรับมือเรื่องของการจราจรแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ส่วนใครนะคะจะต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีก็ดูแลสุขภาพให้ดี
จริงมันไม่ใช่ว่าดูแลวันนี้แล้วจะดีนะคะมันก็ต้องดูแลกันตลอดทั้งปี
แล้วก็มาเช็คสภาพกันหน่อยว่าร่างกายเราแข็งแรงพร้อมหรือไม่
ถ้าร่างกายแข็งแรงต่อให้ฝนตกฟ้ารั่วอย่างไรเราก็สามารถรับมือได้จริงไหม
เพราะฉะนั้นดูเวลาเกินเวลาแล้วเนี่ยอาจารย์ถ้าคุณผู้ชมเดี๋ยวไปตรวจสุขภาพกันก่อนนะคะ
มีคนมาเปิดงานหมีมาเปิดงานสวัสดีค่ะ